ใช้คำว่าอีกแล้ว อีกแล้วกับถนนพระรามสอง เออใช่อะไรอะ เรื่องอะไร อะไรอะ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่พอ มันต้องอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โ ห เดี๋ยวก่อน ถ้าถนนพระรามสองต้องมองบนไหม ใช่ไง นี่ไงมันมาแบบนี้ละคราว โอ้โห
ษฎาวิถีที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร ดูดูดูดูดูคุณผู้ชม รถบัสโดยสาร ยี่สิบสี่ ที่นั่งสายกรุงเทพสุราษฎร์เนี่ยแหละ
กระจกหน้ารถ ความละเอียดสูงกระจกแตกยับแบบนี้ค่ะ
โดนของแข็งกระแทกแล้วตัวรถจุดที่นั่งคนขับเนี่ยนะมันมีรอยแตกเป็นช่องโหว
คุณผู้ชมเห็นพวกเศษปูนเศษอะไรไหมเศษปูนอุ้ยทำไมมันเฮ้ยทำไมมันเยอะแบบนี้
นี่ขับไปขับไปในไซส์งานก่อสร้างเหรอคนเห็นสภาพก็ต้องถามแบบนี้
ผู้โดยสารทั้งหมดลงจากรถมาก่อนนะคะเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีคนเจ็บนะ
โชเฟอร์เล่าให้ฟังผมขับมาถึงจุดตรงนี้เขาก่อสร้างอยู่ทางต่างระดับนั่นแหละ
แล้วก็มีรถแบ็คโฮลกำลังยกวัตถุก่อสร้างขึ้นวัสดุก่อสร้างนั่นแหละขึ้น
แล้วมันมีของแข็งกระเด็นมาโดนรถ รถเนี่ยที่ผมขับมาโดนกระจกหน้าเข้า
แล้วทำไงอะพี่พี่ทำไงพี่ประคองรถอะไรยังไงแล้วพี่ตั้งสติยังไงคะ

โหยเสียงดังปั้งแล้วขี้ปูนเต็มไปหมด
โชเฟอร์เขาบอกแบบนั้นนะแล้วเศษกระจกจะกระเด็นเข้าตา
ก็ต้องประคองรถไปจอดนะคะทีนี้คนคุมงานก่อสร้างรีบมาบอกเลยนะ
เหล็กนั้นมันคือเหล็ก พี เอ็ม คุณผู้ชมแล้วปรากฏว่ามันมันหลุดจากตะขอ
เสร็จแล้วปุ๊บก็ตะแคงไอ้ชิ้นส่วนมันก็เลยกระเด็นไปโดนรถบัสค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวตำรวจต้องเอาตัวผู้รับเหมาไปสอบที่สพเมืองสมุทรสาครนะคะ

คือดูแล้วแรงกระแทกมันไม่ใช่น้อยนะถึงทำให้กระจกแตกแบบนี้ ครับ
ถ้ามันเข้าหัวคนหัวผู้โดยสารขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
มันเข้าคนขับพอดีเลย น่ากลัวมากจริงอะเนี่ย